มีเรื่องมาเตือนภัยสาว
เขาบอกว่าคืออย่าไว้ใจใครง่าย
อันนี้เป็นเรื่องเตือนภัยเลยนะและเป็นอุทาหรณ์ด้วย
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นสาวแบงค์นะคะ
รู้จักกันได้เพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะ
แล้วก็มานัดเจอกันที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่ระยอง
ปรากฏว่าเธอถูกมอมยา
เอาทั้งทรัพย์สินหลายรายการเลยนะคะ

มูลค่าความเสียหายหลักแสนบาทนะคะ
ที่สำคัญมากกว่านั้นนะคุณจุธรัฐ

ก็เข้าตรวจสอบห้องพักชั้น๒
ของคอนโดมิเนียมหรูกลางเมืองระยองนะคะ
ซึ่งเป็นห้องพักของพนักงานสาว

เราใช้นามสมมุติว่าเป็นคุณเอแล้วกันนะ
คุณเอเธออายุสามสิบแปดปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือเมื่อวานนี้
เธอออกไปรับประทานอาหารกับผู้ชายสองคน
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในคอนโดมิเนียมที่เกิดเหตุ

เธอไปไว้ใจเขาทั้งที่ว่ารู้จักกันเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น

ก็สักประมาณห้าทุ่มเมื่อวานนี้
มีคนโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจบอกว่า
เธอถูกคนร้ายหม่อมยาแล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปหลายรายการ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเบื้องต้นภายในห้องพักของผู้เสียหาย
ก็มีร่องรอยการถูกลื้อค้น
ส่วนเจ้าของห้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลระยอง

เพราะว่าเธอเองหลังจากที่เกิดเหตุก็มีอาการมึนงงนะคะ

ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโดแห่งนี้เมื่อสักครู่นี่แหละ
ก็พบค่ะพบผู้ต้องสงสัยเป็นชายวัยกลางคน
คนเข้าไปในห้องพักของผู้เสียหาย
หลังจากนั้นก็ขโมยทรัพย์สินมีค่าไปหลายรายการ
ก็สักประมาณ สิบสาม รายการมีอะไรบ้าง
เช่นแหวนเพชรสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือ
แหวนนาฬิกากระเป๋าแบรนด์เนมเงินสด
โทรศัพท์มือถืออีกสามเครื่อง
เหนาะนะคะมูลค่าหลักแสนบาทค่ะ
จากการสอบปากคำคุณเอซึ่งเป็นหญิงสาวผู้เสียหาย
เธอบอกแบบนี้บอกว่าเธอรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง

รู้จักกันผ่านแอปพลิเคชันบีท็อกเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น
ก็นัดเจอเลยนะนัดเจอกันที่คอนโดมิเนียม

ขับรถมิซูบิชิปาเจโร่สีขาว

มารับเธอไปรับประทานอาหาร
รับออกไปสักประมาณหกโมงเย็นของเมื่อวานนี้
ไปกินข้าวกันที่ครัวสตอระยอง
กลับมาถึงที่พักสักประมาณสองทุ่ม
โดยเพื่อนชายที่บอกว่าอายุสี่สิบปี
แล้วก็รู้จักกันทางผ่านแอปพลิเคชันบีท็อกเนี่ย
ขึ้นมาในห้องพักของเธอที่คอนโดมิเนียม

ผู้ชายที่อายุสี่สิบเนี่ยก็ทำทีแล้วค่ะ
ชวนเธอดื่มวายแต่เธอเนี่ยคุณเอสังเกตเห็นเลยนะว่า
มีผงสีขาวอยู่ที่ก้นแก้ว
ถ้าเราเห็นอะไรในเครื่องดื่มแล้วมีอะไรแปลกอย่างนี้

แต่เธอตัดสินใจดื่มเข้าไปค่ะ
ดื่มเข้าไปพอสักพักเนี่ยเธอก็รู้สึกว่าแขนขาเธอเนี่ย

พอขยับไม่ได้เสร็จปุ๊บผู้ชายคนนี้แหละ

ลงมือข่มขืนเธอจนสำเร็จความไคร้ไปหนึ่งครั้ง
แล้วก็หลังจากนั้นใช้สายเตารีดกับเสื้อ
ที่แขนขาของเธอแล้วก็มัดที่คอด้วยนะ
แต่คุณเอไม่ยอมบอก
คนร้ายก็เลยต่อยไปที่ท้องหนึ่งครั้ง

ต่อยไปต่อยมาก็นับแล้วก็หลายครั้งแหละค่ะ

แล้วก็หยิบทรัพย์สินไปหลายรายการแล้วก็หลบหนีไป
เวลาผ่านไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมง

อาการคือสลึมสลือเลยนะคะสภาพคือเปลือยกลายออกมา

ไปเคาะประตูห้องพักของเพื่อนห้องข้างๆเพื่อขอความช่วยเหลือ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือเพื่อน ก็นำตัวส่ง อืม ค่ะ
ก็บอกว่าตอนนี้ก็ได้พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
รู้ตัวคนร้ายแล้วนะซึ่งอยู่ระหว่างการติดตามตัว
ฟังเสียงผู้การพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ก็มีการชวนกันไปที่คอนโดของผู้เสียหาย ก็เอาไว

พอพอจะมีนะครับ ก็มีสักประมาณเกี่ยวกับตัวคนร้ายประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ เข้าใจว่า
เข้าใจว่าน่าจะ ทราบอะไรมากเพิ่มขึ้นมากกว่านี้
สามารถออกหมายจับได้หรือยังคะ
สามารถออกหมายจับได้ ครับ

ตำรวจบอกว่าสามารถออกหมายจับได้แล้วเพราะว่าหน้าเห็นชัดเจนเลย
เอาล่ะเป็นเรื่องที่เรานำมาเตือนคุณผู้ชม
สรุปแล้วผงขาวเนี่ยก็คือยานอนหลับหรือที่เราเรียกกันว่าผงเสียสาวนั่นเองนะคะ เนี่ย
คุณผู้ชมอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองนะคะ
รู้จักกันผ่านแอปพลิเคชันบีท็อกได้หนึ่งสัปดาห์
นัดเจอกันที่สุดแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้

แล้วนี่ยังโชคดีมากที่ไม่ถึงแก่ชีวิตนะ